ดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกลางตลาดสดที่อ่างทองหน่อยกันนะคะ
ผัวเมียคู่นี้คือผัวขี้หึงมาก
แม้กระทั่งเมียไปเข้าห้องน้ำผัวยังตามไปเลยนะ

คือฆ่าปาดคอภรรยาจนเสียชีวิตอยู่กลางร้านอาหารตามสั่ง
แล้วตัวสามีนะคุ้มคลั่ง

แล้วก็เอามีดเล่มเดียวกันที่ฆ่าเมียนั่นน่ะ
มาแทงตัวเองมาปาดคอตัวเอง

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะตอนที่ตำรวจเข้าไป
พยายามจะควบคุมตัวพยายามจะเกลี้ยกล่อม

ปลอดภัย ฮะ

เข้ามา

ไปไม่มีใครทำอะไรอีกหนึ่ง

แค่นั้นจบ

เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุเองก็เจ็บอาการหนักสาหัส
เอามีดแทงตัวเองเอามีดปาดคอเนี่ยนะคะ
บุกเข้าไปชาร์จตัวผู้ชายคนนี้นายเอกชัยล้อมไร่อายุสี่สิบหกปีค่ะ
เขาเอามีดทำครัวยาวสักฟุตนึงได้ปาดคอเมียนะ
คือนางพัชชาภูนทองคำอายุ ห้าสิบเก้า ปีจนเสียชีวิตในร้านที่ตลาดแสวงหา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะเจรจาจะเกลี้ยกล่อมเขา
แต่ปรากฏว่าตัวนายเอกชัยเนี่ยนะเขาไม่ยอมเขาเหมือนมีอาการคุ้มคลั่งมา
เขาก็เปิดถังปล่อยแก๊สออกมาขู่เจ้าหน้าที่ด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะจุดไฟเผา
แล้วก็เอามีดทำครัวมีดนั้นพยายามที่จะแทงตัวเองฆ่าตัวตาย
เพื่อหนีความผิดนะคะซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปชาร์จตัวได้เนี่ย
ต้องเร่งนำตัวนายเอกชัยไปส่งที่โรงพยาบาลแสวงหา
เพราะว่าต้องช่วยชีวิตด่วนเลยอะอาการนายเอกชัยนี่สาหัสปางตายเลยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทางตำรวจเนี่ยก็ได้ไปสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ไปถามป้าน้อยป้าน้อยแย้มเทศเนี่ยนะอยู่นั่งอยู่ใกล้ๆเลย
ป้าน้อยบอกว่า ได้ยินได้ยินฝ่ายสามีนะมาขอตังค์ภรรยาห้าร้อยจะเอาไปซื้อข้าวสาร
แต่จู่เนี่ยอีท่าไหนก็ไม่รู้ไปหยิบมีดทำครัวมาปาดคอเมีย
ทีนี้ตัวป้าน้อยอยู่แถวนั้นก็กลัวไงหนีออกมาแล้วก็รีบแจ้งให้คนช่วย
จากเราคุยกับป้าน้อยแล้วนะคะเราไปถามแม่ค้า
แม่ค้าที่อยู่แถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงคู่นี้เนี่ยนะ
เขาคบหากันเขาอยู่กันได้ไม่นานเดือนสองเดือนเองคุณนัทธนัน
ฝ่ายชายน่ะเป็นคนขับรถโรงงานแล้วก็ลาออกมาแล้ว
นิสัยของฝ่ายชายเนี่ยขี้หึงมากเลยนะคือเมียจะไปไหนเนี่ยตามตัวติดแจเลยคุณคิดดูสิ
แม้กระทั่งเมียจะเดินไปเข้าห้องน้ำน่ะผัวยังเดินตามเลยเอาเดี๋ยวฟัง
นี่เราเห็นปากปากชึกปากมันเองอะ แล้วไม่ใช่มีดอะ มีดที่

ถึงปมของคู่นี้ว่าเขาอยู่กัน
แล้วเขาก็เหมือนกับมีนิสัยหึงหวงเนี่ย
ไปถามญาติของผู้ตายฝ่ายหญิงญาติของนางพัชชาเนี่ยนะคะ

คู่นี้ไม่เคยเห็นเขามีปัญหากันมาก่อนเลยนะ
แล้วตัวฝั่งผู้ชายเนี่ยจริงเขาก็นิสัยดียิ้มแย้ม
ส่วนทางฝ่ายหญิงนางพัชชาเนี่ยช่วงหลังจะมาหยิบยืมเงินแม่ของเธอเป็นประจำเลย
อันนี้ญาติบอกนะเพราะว่าตัวนางพัชชาเองขายของไง
ขายของก็ไม่ค่อยดีก็เลยมาหยิบยืมตังค์ญาติกันเนี่ยนะคะ
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการก่อเหตุครั้งนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราเนี่ยวันนี้นะลงไปที่ตลาดแสวงหา
ไปที่ร้านขายอาหารตามสั่งร้านที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
บรรยากาศที่ตลาดเอาจริงนะคุณ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานสักช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงช่วงจากเที่ยงไง
คนก็มาเดินจับจ่ายซื้อของกันเยอะ
แล้วพอเจอเหตุการณ์สลดแบบนี้วันนี้ตลาดเงียบเลยนะ
แม่ค้าก็จับกลุ่มคุยกันถึงเหตุการณ์สลดเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นนะคะ
คุยกับเจ๊หมูเจ๊หมูเนี่ยร้านอยู่ติดกับร้านที่เกิดเหตุเลยนะ
หมูบอกแบบนี้ เจ้าหน้าที่น่ะเอาศพของนางพัชชาไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช

แล้วถามว่าเจ๊หมูเนี่ยพอมันเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
เขามีการทำพิธีไหมให้พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไหม
หมูบอกยังเลยญาติยังไม่ได้มาทำพิธี
แล้วก็ถามถึงอาการของตัวสามีมือมีดด้วยนะคะ
ว่าอาการของนายเอกชัยเป็นยังไง
คุณคิดดูสิเขาปาดไปที่คอตัวเอง

แต่ถามว่าตอนนี้ตำรวจจะทำอะไรบ้างกับตัวสามีที่ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายเอาไว้ก่อน
แต่ตัวเจ้าตัวเองนี่ก็เจ็บสาหัสไม่ใช่น้อยเลยนะคะ